ส่วนช่วงนี้มาดูเรื่องของเหตุการณ์ที่ไปพบศพของหญิงสาวชาวเกาหลีนะคะ
อยู่บริเวณชายหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ต
ตอนนี้ตำรวจก็เร่งติดตามตัวแฟนหนุ่มร่วมชาติด้วยนะคะ
หลังจากที่สืบทราบมาว่าเดินทางมาด้วยกันนะคะ สองคนนี้อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วตอนนี้ตำรวจไม่พบแฟนนุ่มซึ่งหายตัวไปค่ะ
ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรป่าตองจังหวัดภูเก็ต
พร้อมเจ้าหน้าที่มูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต
ตรวจสอบสภาพศพหญิงสาวชาวเกาหลีค่ะ
หลังจากได้รับแจ้งว่ามีศพหญิงชาวต่างชาติ
สภาพเปลือยกายนอนคว่ำหน้าถูกคลื่นซัดขึ้นมาริมชายหาดป่าตอง
จากการตรวจสอบสภาพศพไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกาย
มีเพียงชุดชั้นในสีดำหลุดออกและมากองอยู่ที่คอนะคะ
ส่วนบริเวณรอบชายหาดไม่พบเสื้อผ้าเครื่องใช้และทรัพย์สินของผู้ตายค่ะ
ล่าสุดพนักงานรักษาความปลอดภัยของโรงแรมที่พักบริเวณตรงข้ามจุดเกิดเหตุให้การกับตำรวจนะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุช่วงน้ำทะเลขึ้นและมีฝนตกเวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาค่ะ
เห็นสาวชาวเกาหลีเดินออกมาริมชายหาดโดยมีชายชาวเกาหลีเดินตามออกมาและมีปากเสียงกันด้วย
จากนั้นหญิงสาวเดินลงไปในทะเลชายหนุ่มจึงตามลงไปค่ะ
เบื้องต้นตำรวจสอบถามทางโรงแรมที่พักพบว่าผู้ตายคือนางสาวฮงการำอายุ ยี่สิบแปด ปีสัญชาติเกาหลีใต้
เข้าพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะคะในอำเภอกระทู้หาดป่าตองพร้อมแฟนหนุ่มร่วมชาติ ทราบชื่อคือนายปาร์คซีวูอายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ
แต่หลังจากพบศพหญิงสาวนะคะ ก็ไม่พบตัวแฟนหนุ่ม คาดว่าอาจจะยังมีชีวิตอยู่หรือว่าจมน้ำเสียชีวิตไปพร้อมกับแฟนสาว ขณะนี้อยู่ระหว่างการเร่งค้นหาค่ะ
ส่วนศพหญิงสาวชาวเกาหลีใต้คนนี้นะคะ เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลป่าตองเพื่อชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้งค่ะ